พิษภัยหรือผลพวงมาจากโรคซึมเศร้าอีกแล้ว
คราวนี้เป็นเรื่องที่แบบช็อกคนในวงการบันเทิง
หรือว่าแฟนคลับของพี่ไมเคิลภูพาร์ทมากเลยนะคะ
พี่ไมเคิลภูพาร์ทเป็นอดีตนักแสดง
แล้วก็คือดังมากเมื่อก่อน

ใช่นะคะสุดท้ายเมื่อวานแล้วกลายเป็นข่าวเศร้าอย่างที่บอกไป
ใช้ปืนยิงตัวเองเสียชีวิตภายในบ้านพักนะคะ
หลังจากที่คุณไมเคิลภูพาร์ทเนี่ย คือป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามานานกว่าสองปีแล้วนะคะ
น่ากลัวนะคะมันเป็นภัยเงียบมากเลยโรคซึมเศร้านะคะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้เปิดเผยมาสักประมาณ
ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้นะคะ

ก็หลังจากที่รับแจ้งเหตุแล้วลงพื้นที่ที่บ้านพักเลยค่ะ
ซอยนาคนิวาสห้าเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร
ไปพบกับร่างของคุณมิเชลชัยโรธภูพัฒน์อายุห้าสิบสองปี
หรือที่เราเรียกกันว่าไมเคิลภูพาร์ท
เป็นอดีตพระเอกชื่อดังนะคะ
ไปพบร่างของคุณไมเคิลเนี่ยเสียชีวิตภายในห้องนอนชั้นสองของบ้าน
แล้วไปพบอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสองตกอยู่ด้วย
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด
ภายในบ้านไม่พบร่องรอยการรื้อค้นหรือการต่อสู้
ตำรวจสนโชคชัยสอบสวนทราบว่า
คุณไมเคิลป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามานานกว่าสองปีแล้ว
แล้วก็มีโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงปนด้วย
แล้วตรวจสอบเพิ่มเติมไปพบยารักษาโรคอยู่ในห้องจำนวนมาก
ซึ่งครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ตำรวจเขาก็เลยทำหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรต่อ
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
สำหรับคุณไมเคิลภูพาร์ทนะคะคนในวงการเรียกว่าพี่โอ
คนในวงการจะรู้จักแล้วก็จะเรียกกันว่าพี่โอค่ะ
เป็นนักแสดงลูกครึ่งคุณพ่อเป็นชาวเบลเยี่ยม

เป็นพี่ชายของคุณอันโอลิเวอร์ภูพาร์ทนะคะ
เกิดที่ประเทศสวิสเตอร์แลนด์
ก่อนย้ายมาอยู่ที่ไทยจนถึงอายุ๑๔
แล้วก็กลับไปศึกษาต่อที่นิวซีแลนด์
แล้วบินกลับมาเข้าวงการบันเทิง

ปัจจุบันคุณไมเคิลภูพาร์ทแต่งงานแล้วมีลูกสาวหนึ่งคน
ผลงานโฆษณาของคุณไมเคิลภูพักที่โด่งดังเลยนะ
แล้วเรียกว่าแจ้งเกิดเลยก็คือโฆษณาเครื่องสำอางยี่ห้อดัง
ที่ถ่ายคู่กับคุณนุ่น สินิทราพี่สาวของคุณพลอย จำได้
นั่นแหละค่ะพี่สาวของคุณพลอยเชอร์มาเนี่ยนะคะ
อกจากนี้ยังมีผลงานละครอีกหลายเรื่องที่เป็นที่จดจำนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมียรายวันคู่รักรังหนาวเป็นต้น
ส่วนผลงานภาพยนตร์ที่เป็นที่รู้จักคือ
กลัวกล้าอาฆาต
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
อีกหนึ่งคนที่จากไปด้วยโรคซึมเศร้าค่ะ